กลุ่มชาติพันธุ์นาการในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของพม่าก็ระบุว่ารัฐบาลพม่ายังมีมาตรการไม่เพียงพอนะครับ
ในการควบคุมโรคหัดที่ระบาดอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ
ซึ่งได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วเป็นจำนวนมากนะครับ
โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมารัฐบาลพม่ายืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคหัดในเขตสกาย ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือแล้ว สี่สิบสอง คน
ส่วนใหญ่เป็นเด็ก แต่ว่ากลุ่มภาคประชาสังคมของกลุ่มชาติพันธุ์นากา ซึ่งอยู่ในพื้นที่ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคหัดแล้วประมาณ หกสิบ คน
แม้รัฐบาลพม่าจะระบุว่าสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้แล้วใน หก หมู่บ้านที่มีการระบาดรุนแรง
แต่ว่าภาคประชาสังคมกลุ่มชาติพันธ์นาการะบุนะครับว่า รัฐบาลยังมีมาตรการไม่เพียงพอในการควบคุมการระบาดของโรคหัด
ทั้งยังระบุว่าแม้รัฐบาลจะส่งข้าวอาหาร และยารักษาโรคมาอย่างพื้นที่ แต่ว่าการช่วยเหลือก็เป็นไปอย่างล่าช้า
ขณะเดียวกันรัฐบาลพม่าได้ห้ามองค์กรภาคเอกชนอื่นๆ เดินทางไปอย่างพื้นที่ดังกล่าว
ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย ก็ทำให้การช่วยเหลือขององค์กรภาคประชาสังคมอื่นๆ ยังไปไม่ถึงพื้นที่โรคหัดระบาด
เนื่องจากว่าต้องรอให้รัฐบาลสนับสนุนเรื่องการขนส่ง
หัดเป็นหนึ่งในโรคที่ทำให้เด็กทั่วโลกเสียชีวิตมากที่สุดนะครับ
แม้จะมีวัคซีนป้องกันโรคที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
โดยองค์การอนามัยโลกระบุว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้เสียชีวิตจากโรคหัด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย คน
ส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี
ขณะที่พื้นที่เขตสกายของพม่าที่มีการระบาดของโรคหัดในตอนนี้เป็นพื้นที่ภูเขาห่างไกล
ที่ระบบสาธารณูปโภคอย่างไม่เพียงพอครับ